ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ก็ทั้งระทึกแล้วก็ต้องลุ้นกันนะฮะ
แต่ก็ช่วยกันได้นะครับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
น้องขึ้นไปเที่ยวจุดชมวิวที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่
ช่วงนี้ก็วันหยุดยาวอะนะแต่ว่าน้องเนี่ยเป็นลมนะครับ
ก็เลยต้องช่วยกันลงมาสภาพบันไดมันก็ชันพอสมควร
มันก็สูงพอสมควรนะฮะ นี่เป็นช่วงที่ปฐมพยาบาลกันก่อน
ลมแรงเชียวได้ยินเสียงลมไหมเห็นไหมนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานหมู่เกาะห้องจังหวัดกระบี่นะครับ
ไปช่วยเหลือนะหลังจากที่ได้รับแจ้งนะครับ
นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะเป็นลมอยู่บนบันไดทางขึ้นจุดชมวิว
เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
บนเกาะห้องนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับ น้องเขาอายุสิบเจ็ด
เป็นชาวอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงามาเที่ยวก็เป็นลมหมดสติอยู่
ไปถึงก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นพอน้องเริ่มรู้สึกตัวเนี่ยก็ต้องพาลงมานะ
ก็ต้องใช้เปรย์สนามค่อยเอาน้องเนี่ยลงเปรย์นะครับ
แล้วก็ช่วยช่วยกันยกลงมา บันไดก็ชันใช่เห็นไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
ลมก็แรงนะครับ คือบันไดทั้งหมดที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวที่นี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีทั้งหมดสี่ร้อยสิบเก้าขั้นนะ
ความสูงทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าเมตรถ้าวัดความสูงนะครับ
น้องวิ่งน้องขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปถึงขั้นที่สามร้อยแล้วนะ
เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบเก้าขั้นจะถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ
ตรงนั้นอยู่ระดับความสูงประมาณแปดสิบเมตรก็เป็นลมนะครับ
เพื่อนบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาก็เหมาเรือกันนะครับ
วันหยุดนะหยุดยาวชวนกันมาเที่ยวเกาะห้องที่จังหวัดกระบี่นะครับ
มากันสิบเก้าคนนะก็จะมาเช็คอินกะว่าจะมาถ่ายรูปเช็คอิน
ที่จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศามันอยู่กลางทะเลอันดามันนะ
คุณเขียนมาสอนตรงเนี้ยนะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดแห่งเดียวของทะเลอันดามัน
ค่ะใครจะไปทะเลอันดามันเนี่ยต้องมาตรงนี้นะครับ
เพิ่งเปิดให้เข้าชมได้ไม่นานนี้เองไปถึงก็ชวนกันอ่า
ขึ้นไปเถอะขึ้นไปกันนะครับบันไดสี่ร้อยสิบเก้าขั้น
ไปถึงขั้นที่สามร้อย เพื่อนเนี่ยก็คือน้องคนนี้นะครับ
ก็มีลักษณะอาการหน้ามืดนะแล้วก็เป็นลมหมดสติไปเลย
ก็เลยต้องช่วยกันแบบคว้าตัวไว้ก่อนจะร่วงตกบันไดอะ นะคะ
ไม่งั้นยุ่งเลยนะฮะถ้าตกบันไดไปนะครับ
มันสูงด้วยนะฮะแปดสิบเมตรตรงนั้นนะฮะ
แต่เอาสูงจริงขึ้นไปจนสุดเนี่ยตรงนั้นก็หนึ่งร้อยเก้าเมตรนะครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยกันประถมพยาบาล
นะฮะน้องก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วล่ะแต่คงเดินลงไม่ไหว นะ ค่ะ
ก็พาขึ้นเปรย์มาแล้วก็เอาขึ้นเรือไปนะครับ
ไปโรงพยาบาลต่อ ค่ะ